กลับมาในช่วงนี้ให้คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันค่ะ
เป็นการรวมตัวของกลุ่มบิ๊กไบท์กว่าสิบคันนะคะ
รวมตัวกันไปเรียกร้องโรงพยาบาลดังแห่งหนึ่งให้ชี้แจงเหตุผลนะคะ
เนื่องจากว่าเพื่อนของเขาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งนี้
แล้วทารกเนี่ยเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
ในสองชั่วโมงนะคะเขาก็อยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทั้งที่ตอนที่เด็กเกิดก็ได้รับแจ้งว่าเด็กแข็งแรงดี
เกิดอะไรขึ้นนะคะวันนี้กลุ่มเพื่อนที่เป็นบิ๊กไบท์เนี่ย
ก็เลยเนี่ยค่ะรวมตัวกันกว่าสิบคันไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นรถเก๋งเปิดประทุนแม่ของน้องเฟ้ย
เด็กน้อยที่เสียชีวิตเนี่ยก็ถือรูปน้องนำขบวนไปนะคะ
มาทางพหนโยธินนะคะไปทวงถามการเสียชีวิตนะคะ
นายปรีชาศรีแสงจันทราพ่อของน้องเฟ้ยบอกว่า
ภรรยาเขาคลอดลูกเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคม
ตอน สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที
แล้วพยาบาลก็เอาลูกส่งต่อให้คุณหมอด้านเด็กดูแลต่อ
เขาก็ติดตามนะก็เห็นว่าพยาบาลพาน้องไปอีกห้องนึงไปรักษาบางอย่าง
พยายามจะเข้าไปสอบถามก็ไม่ได้คำตอบจนกระทั่งผ่านไปสองชั่วโมง
ประมาณสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ได้รับแจ้งจากแพทย์ว่า

เขาก็จะไปขอประวัติการรักษามาตรวจสอบ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาพบความผิดปกติหลายอย่าง
โดยเฉพาะการรักษาช่วยด้วยการฉีดสารอะดรีนารีน
ไปที่หัวใจของเด็กถึงหกครั้ง
ไม่มีเหตุผลใดในการอธิบายเรื่องนี้ให้กับเขาด้วย

ในผลชนะสูตรแล้วกันนะครับ
คุณหมอบ่งบอกว่าเป็นเด็กปกติน้ำหนักปกติ
ความยาวปกติ รอบหัวก็รอบกระหม่อมปกติ
หัวใจน้ำหนักปกติปอดปกติน้ำหนักปอดนะครับปกติหมดเลย
มีเพียงแต่ปอดข้างหนึ่งที่มันเกิดความเสียหาย

แต่เขาบอกเขาเก่งสุด เอ็กเปิดสุดในด้านนี้แล้ว
เขาไม่จำเป็นต้องเรียกมันคืออะไรเหรอครับ
เขาบอกเขาเอาอยู่สุดท้ายเอาอยู่ไหมอะ

ต้องขึ้นกับความมั่นใจของตัวคุณเองเหรอ

วันนี้ผมก็เลยออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกผมเอง
แล้วเพื่อนเพื่อนผมก็ออกมาเรียกร้องให้หลานเขา
เนี่ยค่ะพ่อบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ตอนนี้ได้รวบรวมหลักฐานแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้พยาบาลโรงพยาบาลก็จะเสนอเงินชดเชยให้หนึ่งล้านบาท
เพื่อยุติเรื่องแต่พ่อบอกว่าไม่สนนะคะ
ลูกไม่สามารถแลกได้ด้วยเงินหนึ่งล้านบาท
ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เป็นแม่ก็โพสต์เรื่องราวนี้นะคะ
บอกว่าแม่อยากได้คำตอบแม่อยากได้กล้องจากโรงพยาบาลด้วย

แล้วก็ขอให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยค่ะ